หญิงลีบอกว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรใช่ไหม
แต่โจรรายนี้ค่ะบอกว่าขอมีเซ็กกับเธอ
กับเบอร์โทรและโทรศัพท์ที่ตัวเองขโมยไป
ขโมยของเขาแล้วยังจะมาขอเขาอีกเหรอ?
ใช่บอกนี่บอกแบบนี้ว่านี่ล้างรอสองรอบแล้วไม่ยอมมาสักที
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมใจเย็นแล้วค่อยลำดับไปนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงนะคะไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมา
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณป้าอายุห้าสิบหกปีแล้ว
ลูกสาวทำงานอยู่ต่างประเทศลูกสาวส่งโทรศัพท์มาให้ใช้

แต่คุณป้าบอกว่าก็มันซิมไม่มี
ปรากฏว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ ตระก้าหน้ารถรถมอเตอร์ไซค์คุณ
แล้วปรากฏไอ้หัวขโมยรายนี้ค่ะมาฉกไปนะคะ
ฉกไปเลยสุดท้ายเนี่ยถูกจับตัวเอาไว้ได้นะคะ
เออกว่าจะจับตัวได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเหมือนกันนะคะ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน
ดงเย็นหมู่สิบเอ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
กู้ภัยก็ดีชาวบ้านก็ดีค่ะ
คุณผู้ชมไปช่วยควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชัยวัดคำลือ
อายุสามสิบเจ็ดปีไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
หลังจากที่ไปก่อเหตุ ขโมยโทรศัพท์มือถือของคุณป้าละอองม่วงขาว
อายุห้าสิบหกปีแล้ว ขอบอกว่า
ถ้าอยากได้มือถือคืนต้องมามีเซ็กกันก่อน

ทีนี้ผู้เสียหายเขาก็กลัวถูกไหม
เขารีบไปบอกกู้ภัยว่าทำไงดีไปปรึกษาค่ะ
สอบถามจากผู้เสียหายก็คือคุณละอองบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้นำโทรศัพท์มือถือที่ลูกสาว
ส่งมาให้จากต่างประเทศมาใส่ซิมการ์ดที่ร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้าน
แล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ในตะกล้าหน้ารถจักรยาน
แต่พอออกมาโทรศัพท์มือถือมันหายไป
ตอนแรกคุณละอองบอกว่าตอนแรกคิดว่าลืมไว้ที่บ้าน
ก็เลยกลับไปดูไปดูก็ไม่เจอโทรศัพท์มือถือนี่นา
ตัดสินใจให้เพื่อนบ้านช่วยโทรเข้าเครื่องให้หน่อย
โทรไปโทรมาปลายสายมีคนรับค่ะรับเสร็จปุ๊บ
ก็บอกว่าถ้าเกิดอยากได้โทรศัพท์มือถือคืน
ให้มาหาที่ห้องแถวข้างวัดบ้านไผ่
ตรงสี่แยกสามทหารกบินบุรี
แต่ต้องแลกด้วยการหลับนอนด้วยนะ
แล้วโจรหัวขโมยรายนี้บอกไงต่อรู้ไหม

รอไงรอคุณป้าก็ไม่ไปสักที
บอกว่าเนี่ยโทรกลับไปใหม่เลยโทรกลับไปหาคุณป้า

ด้วยความกลัวโทรไปหากู้ภัย กู้ภัย
เลยช่วยกันซ้อนแผนแล้วก็หลอกให้คนร้ายออกมาพบที่หมู่บ้านดงเย็น
แล้วก็จับกุมตัวเอาไว้ได้ค่ะคุณ เบอร์เบอร์พี่มันจะมีอยู่ในนั้น พี่ซื้อเบอร์ใส่แล้ว โทรตามเบอร์ ก็เลยรับโทรศัพท์ได้ยินเสียงไก่ได้ยินเสียงพัดลม เขารับแล้วก็บอกว่าเจอโทรศัพท์พี่ไปใช่ไหมเอามาคืนพี่ซะ โทรตามเบอร์มา เรารับโทรศัพท์ เขารับ
พี่ยังไม่แจ้งความนะพี่จะไม่เอาความกับเธอเพราะเธอจัดพี่ติด จี พี เอส ลูกสาวก็ส่งมาให้ เขาบอกว่าถ้าผมเอาไปคืนพี่แล้ว ผมจะได้อะไร แล้วเธอจะอะไรจากพี่
ขอแบบอะไรอะพวกเนี้ย ผมติดตามพี่มานานแล้ว ผมจำได้เขาว่าอย่างนี้ ผมรู้จักพี่
พี่เคยขายของบอกพี่ไม่เคยขายของ
โทรศัพท์พี่มันสำคัญกับพี่มากไหม
บอกพี่ขอคืนพี่ยังไม่แจ้งความ
ก็ไปแจ้งความกับพี่เขาไว้พี่เขาพาไป
ที่วัดวัดบ้านไผ่ อืม เนี่ยคุณผู้ชม

เหตุค่ะโอ้ยเหมือนเดิมค่ะมามุกเดิมตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาที่จะไปก่อเหตุที่ทำลงไปเพราะต้องการเงิน
ไปรักษาแม่ป่วย เจ็ดสิบหก ปี ป่วยด้วยโรคเบาหวานความดัน
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลกบินบุรีแล้วก็สื่อก็ถามต่อว่าเอ้า
แล้วที่คุณบอกว่าขอร่วมหลับนอนกับเขาปฏิเสธที่จะตอบคำถามส่วนนี้นะคะ ไม่ได้เจตนา

สุดท้ายแล้วตำรวจเองก็รวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
เสร็จปุ๊บนะคะนำตัวนายชัยวัฒน์คนก่อเหตุเนี่ย
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะอะ เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะ
ภัยสังคมเหมือนกันเนอะ ทำไปได้